อ่าก็เตือนกันนะฮะช่วงนี้น้ำขังก็
ห้าปอห้าปอ นะครับ ใช่ ห้าปอนะครับ

แมงพัด รสปาปริก้าอ่าแมงพัด
รายได้เป็นแสนบาทนะฮะต่อเดือนนะครับ

ตัวนี้แหละครับที่อยู่ในตะก้าแบบนี้แหละครับ
ชาวบ้านชาวช่องฮิตกันนักนะครับ

ถ้าในปากใต้ฮิตกันมากหน้าตาแบบนี้แหละครับ
เขาเรียกว่าแมลงพลัดหรือว่าแมงพลับหรือว่าแมงหวังนะครับ
ชาวบ้านเรียกแมงนะครับบางคนก็เรียกแม่แรง
เอาง่ายว่าแมงนี้นะครับแมงพัดเนี่ยครับ
มีความเป็นไปว่าชาวบ้านเนี่ยครับชอบกินมากนะครับ
อยู่ตามต้นไม้ครับต้นมะขามต้นมะม่วงหิมพานต้นเนียงต้นมันปู
สามารถจับได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
แล้วก็เมื่อจับได้แล้วก็นำไปทำอาหารหลากหลายเมนู
แม่ค้าคนนี้ มีพื้นที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่า ครับ
เป็นวัตถุดิบเลยนะสำหรับเมนูทอดกรอบ
แถมว่าเมนูใหม่ล่าสุดในปีนี้ก็คือ แมลงพลัดทอดกรอบรสปลาปริก้า
จากเดิมที่ปีก่อนจะมีเพียงแมลงพัดทอดกระเทียมแมลงพัดผัดกะทิ
ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะนำไปวางขายตามซุ้มริมทาง
ลองฟังหน่อยว่าเธอสร้างไอเดียการผัดบอกว่าเป็นรสใหม่นะครับ

เมนูทอดทอดกรอบใส่ผงปาปิก้า

เพราะว่าเห็นไอ้พอดีคิดว่าเออผงมะก้านี่ไอ้ตกแต่งรสชาติอร่อย
นี่แหละครับ บอกว่าหน้าตาแม่ดูแล้วนะครับ ชาวบ้านเนี่ยครับเขาเรียกแมงกัน
จริงแล้วครับคำว่าแมงนะครับมีแปดขา
ใช่คือแมงเนี่ยจะมีแปดหรือว่าสิบขา
แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันมีหกขาเนี่ยจริงเราเรียกแมลง
อย่างตัวนี้มีหกขาใช่ไหมเรียกว่าแมลงพัด

แมลงพัดปีนี้นะครับแบบตัวเป็นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ลดลงจากปีก่อนซึ่งปีก่อนนะครับราคากิโลกรัมละสองร้อยบาท
แต่ว่าแมลงพัดทอดกรอบนะครับฮิตมากนะครับ
จะขายในราคากิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท หรือว่าแบ่งขายถุงถุงละ ห้าสิบ บาทครับ
ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับแมลงแห่งในแมลงตัวนี้แหละครับ
สามารถจับมาได้นะครับเป็นจำนวนมากราว
ราคาแล้วก็ประมาณสักหนึ่งแสนบาทต่อเดือนในรอบปีเนี่ยนะครับ

แล้วก็ฤดูการจับแมลงได้สองเดือนเท่านั้น

จับมาแบบว่าโอ้โห
บางคนสงสัยว่าแมลงพัดเนี่ยครับคืออะไรคือตัวอะไร

แม่ ง่ายวิธีการจับนะครับ
ชาวบ้านก็จะเอาแบตเตอรี่ใหญ่นะครับ

ล่อตามต้นไม้ต้นมะม่วงหิวพาน

ไปส่องไปเลยนะครับแล้วก็ปูเสือ

สั่น เขย่าเขย่าลงมา ไปเขย่า
มันก็จะตกลงตามพื้นเลยแล้วก็เก็บเก็บเอา
ครับแต่แม่ค้าเอามาปรุงรสซะไงจะได้กินง่ายเลย
ไม่ต้องไปจิ้มอะไรอีกแล้วอร่อยเลยรสปราปิก้านะฮะ
คิดได้ยังไงไอเดียคนไทยสุดยอด